คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่กำแพงเพชร
น้องไก่เด็กชายวัยเจ็ดขวบ
หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเมษายน

ปู่เนี่ยมารู้ตัวอีกทีอ้าวหลานหายไป
ก็คืออีกวันหนึ่งผ่านไป๑วันกับอีกหนึ่งคืน
ไปแจ้งตำรวจคือสามสิบเมษายน
กว่าจะออกตามหากันเนี่ยค่ะคือหายไปหนึ่งวันกับหนึ่งคืนแล้ว

พบน้องไก่ก็คือน้องไก่เสียชีวิตอยู่ในคลอง
คือมันมีประเด็นที่ว่าคุณปู่ที่อยู่กับน้องไก่สองคนเนี่ยค่ะ
คุณปู่ชอบดื่มเหล้าดื่มเหล้าเมาเป็นประจำ
เมาจนไม่รู้ว่าหลานหายตัวไปจากบ้านนะคะ
นี่นะคะต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องไก่ค่ะ
อายุแค่เจ็ดขวบนะคะเด็กชายกิตพงศ์นะคะ
โมงวันนี้เจอร่างของน้องไก่
ลอยคว่ำหน้าอยู่ค่ะใส่เสื้อยืดคอกลมสีแดงลายการ์ตูน
กางเกงเนี่ยเป็นกางเกงนักเรียนนะคะขาสั้นสีกากี
นี่คือคลองหนองจอกค่ะเป็นเขตติดต่อหมู่บ้าน
ทุ่งแก้วนาขวัญน้ำลึกประมาณเมตรครึ่ง
จุดที่พบศพห่างจากบ้านของน้องไก่ห้ากิโลนะคะ
บ้านของน้องไก่อยู่ในพื้นที่หมู่๑๕
ตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
แม่ของน้องไก่กำลังเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์
มาช่วยตามหาลูกแต่ไม่ทันไงคะมาถึงเนี่ยพบลูก
แต่พบในลักษณะที่เป็นเรื่องเศร้า พบลูกเสียชีวิตลอยอยู่ในคลอง
ก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวว่าเสียใจมากจุกมาก
พูดไม่ออกเมื่อเห็นร่างไร้ลมหายใจของลูกชายนะคะ
คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปช่วงสาย ยี่สิบเก้า เมษายน
ประมาณสิบโมงเช้านี่คือช่วงเวลาที่น้องไก่หายออกไปจากบ้านนะคะ
อย่างที่บอกว่าบ้านอยู่ในพื้นที่ที่หมู่สิบห้าที่บ้านมมรื่นตำบลคลองลานพัฒนา
บ้านหลังนี้น้องไก่อยู่กับคุณปู่สองคนค่ะ
คือนายประยูนปิ่นทองอายุห้าสิบเจ็ดเขาอยู่กันสองคนปู่กับหลาน
พ่อของน้องไก่เนี่ยกับพี่ชายของน้องไก่อายุเก้าขวบ
ไปอยู่ที่บ้านภรรยาใหม่ของพ่อแต่จริงแล้วก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ
ประเด็นคือไม่มีใครรู้ว่าน้องไก่หายไปไหนหายไปช่วงสายสายยี่สิบเก้าเมษายน
กว่าปู่จะรู้ตัวก็คือสามสิบเมษายนไปแจ้งความคือตอนเย็นแล้วอะค่ะ
โมงเย็นแล้วอะค่ะถึงรู้ว่าหลานชายหายตัวไป
พอแจ้งความปุ๊บเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านโอ้โหสี่สิบกว่าคนคุณผู้ชม
กระจายกำลังออกค้นหาพื้นที่สี่ไร่กว่านะคะ
คือค้นหากันทุกบ้านทุกห้องของบ้านรอบบ้านและแถวนั้นมีบ่อน้ำด้วย
แล้วก็มีเหมือนแบบไม้ไผ่อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนตะโกนเรียก
น้องไก่น้องไก่ตามไร่มันสัมปะหลังตามทุ่งนาตามลำทาน
แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ผ่านไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่เจอ
คุณปู่ของน้องอะค่ะจุดทูบห้าดอกอธิษฐานเลย
บนต่อสารพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้น้องไก่ปลอดภัย
นี่นะคะคุณปู่จุดทูปแบบนี้
คุณผู้ชมคะ แต่การหายตัวไปของน้องไก่เนี่ยค่ะ
ถึงแม้ว่าทุกคนจะกระตือกระตือรือร้นในการตามหานะแต่ประเด็นคือโอ้โห
และนี่คือสภาพคุณปู่คุณผู้ชมดูค่ะ
อย่างที่บอกว่าคุณปู่ชอบดื่มเหล้า แล้วเมา ครับ
เมาขนาดไหนขนาดที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
กางเกงไปกองอยู่ที่ข้อเท้านี่ค่ะหลุดลงไปแบบนี้เลยค่ะ
นี่คือคุณปู่เมานี่ไงคะ
นี่เลยคือชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้โหคุณปู่ก็เลยไม่รู้เลยใช่ไหม
ว่าหลานเนี่ยหายไปจากบ้านกว่าจะไปแจ้งความผ่านไปหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน
คือเขาเป็นเป็นปู่ที่เป็นน้องชายของปู่แท้ใช่ไหม ใช่ค่ะ

เอาเป็นว่าคือเด็กเขาก็อยู่ด้วย แต่เขาอยู่ด้วยกันตลอดไงคะอืม
ก็มีศักดิ์เป็นปู่อะ คือตอนนั้นเนี่ยน้องสาวของปู่ก็โทรไปต่อว่าปู่นะเนี่ย
คือโทรไปด่าเลยแหละว่าทำไมปู่ไม่ดูหลานหลานหายไปเนี่ยทำไมปู่ไม่ดู
แต่ด้วยความเมาของปู่ลองฟังดูปู่ตอบกลับว่ายังไงคะ
ไม่ไม่กิน
เหล้าหรอกเพราะว่ามันกินทุก
ยว ทำไมทำตัวอย่างนี้พี่ยูน พี่เอ๋ยน้องขอร้องว่าหรือให้ไหว้ก็ไหว้เอาพี่ เออ

ห่วงเหล้าใช่ไหม เออเออเออไปไปไปแต่เนี่ย

ตามหาห้าโมงผมก็ตามหา
แล้วคิดว่าหลานตัวเองจะไปไหนครับตอนนี้

ก็หากินหาอะไรไป ว่าไป

มันก็หากินเริ่มมีกบมีเจ็ดแล้วมันก็ไป
แล้วต่อจากนี้จะทำยังไงต่อครับ
ก็ไม่รู้ก็ ยังไม่รู้
นี่ค่ะนี่คือนายประยูนปิ่นทองอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
คือคำตอบคือยังเมาอยู่ยังพูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมา
แต่ปู่แท้ก็คือพี่ชายของนายประยูนนะคะ
ทีนี้ค่ะพ่อของน้องไก่นายพยาวถาวรอายุสามสิบสามปี

พอรู้ว่าลูกหายไปเนี่ยนะโอ้โห
ก็รีบออกตามหาคือมีคนโทรไปบอกมีคนแจ้งว่าน้องไก่หายไป
ก็รีบมาออกตามหาแต่ก็หาไม่เจอนะคะ
ก็เลยถามว่าเอ๊ะจริงแล้วลูกชายพ่อเนี่ย
น้องไก่เนี่ยมีปัญหาอะไรไหมก็สงสัยว่าทำไมอยู่ดีน้องไก่หายไปจากบ้าน
คุณพ่อให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะคะบอกว่า
คือน้องไก่เป็นเด็กร่าเริงมากไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
ชอบเล่นแถวนั้นนะคะแต่น้องเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นสักเท่าไหร่
น้องก็อยู่กับปู่สองคนแต่ถ้าถามพ่อว่าลูกพ่อมีปัญหาอะไรไหม
พ่อบอกเลยว่าลูกไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน
ได้ตามหาหรือเปล่าครับในช่วงช่วง หาช่วงหายตอนแรก ผม ผมก็ตามหา หาอยู่ครับพี่กลับมาจากงานแล้วก็มาตามหา อืม ก็ ผมก็ดูทั่วหมดแล้วก็หาไม่เจอ ทางบ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับทางครอบครัว ก็ไม่มีครับ น้องเขาเป็นเด็ก ร่าเริงชอบเล่นอะไร ไปทั่วเพราะเขาอยู่คนเดียวด้วยครับ ไม่มีเพื่อนเล่น เพราะน้องเขาอยู่กับ อืม อืม
และชาวบ้านก็เลยคุยกันคุณผู้ชมคะบอกว่าโอ้โห
แล้วน้องไก่หายไปตั้งแต่สายยี่สิบเก้าเมษายน
ทำไมปู่เพิ่งไปแจ้งตำรวจก็คือหกโมงเย็นสามสิบเมษายน
ทั้งทั้งที่ปู่กับน้องไก่เนี่ยก็เป็นปู่หลานอยู่กันสองคนตลอดเนี่ยนะคะ
พ่อของน้องไก่เนี่ยค่ะเรามีข้อมูลว่าก็
คือพ่อเนี่ยมีภรรยาใหม่แล้วก็พาลูกชายคนโตไปอยู่ที่บ้านภรรยาใหม่
อย่างที่บอกว่าบ้านก็อยู่ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่
ก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องไก่เนี่ยมีความกดดันอะไรหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหานี้ไหม
ทำให้อยู่ดีน้องไก่ก็เดินออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงสายยี่สิบเก้าเมษายนนะคะ
ส่วนคุณแม่ของน้องไก่ก็อยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะก็เลยอยู่กับปู่นี่แหละฮะ
ทีนี้ปู่ก็เมาทั้งวันก็หายไปวันหนึ่งคืนนึงอะ
เมื่อวานนี้ก็เพิ่งออกตามหากันตอนเย็นค่ำ
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ย
เช้าวันนี้เจอศพน้องไก่นะฮะ
น้องไก่นะครับตำรวจ เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ของฝ่ายปกครองด้วยอาสาสมัครกู้ภัยด้วย
ร้อยกว่าคนวันนี้นี่เป็นภาพตอนที่แบ่งกำลังกันค้นหาในพื้นที่ใกล้เคียงห้าหมู่บ้าน
ค่ะก่อนที่จะเจอร่างของน้องไก่ในคลองอะค่ะเขาก็กระจายกำลังกันเป็นร้อยคนเลยนะคะ
หาหมดเนี่ยบ่อน้ำแถวบ้านแบบนี้นะครับ
คือพื้นที่แถวบ้านน้องไก่ก็ไม่ใช่พื้นที่น้อยนะฮะ
บ่อน้ำแบบนี้ก็มีลึกแบบนี้
เขาก็ต้องไปดูว่าน้องตกลงไปในบ่อในอะไรไหม
โอ้โห นี่ฮะ ห้าหมู่บ้านนะครับหาหมดนะครับจุดที่คาดว่าเด็กเคยไปนะครับ
บนบ้านเมื่อคืนตรวจไปแล้วนะ วันนี้ก็ไปหาหลักฐานเพิ่ม
บ่อน้ำด้วยที่คิดว่าเด็กจะตกลงไป ก็ไม่เจอนะครับทีแรกเนี่ยไม่เจอนะครับ
สอบถามเด็กชายวัยเก้าขวบคนนึงเป็นพี่ชายของน้องไก่นะ
พี่ชายน้องไก่บอกว่าวันที่น้องชายหายตัวไปไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่คืนก่อนหน้าวันที่น้องจะหายก็คือคืนยี่สิบแปดเมษานะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุเยอะแล้วผู้หญิงสูงวัยมาดื่มเหล้าที่บ้านกับปู่ช่วงเย็น
พอน้องไก่มาเห็น ก็เอาเหล็กลักษณะ เหล็กขันล้อรถยนต์เนี่ย
ไปตีก้นผู้หญิงคนนั้น แล้วก็วิ่งออกจากบ้านไป
แต่ปกติแล้วเนี่ยพี่ชายบอกว่าน้องชายมักจะไปตกปลาแถวริมคลองใกล้บ้านอยู่เป็นประจำ
ก็เลยไม่รู้ว่าน้องชายเนี่ยจะพลัดตกบ่อน้ำหรือเปล่าที่เป็นคลองนะครับ
พี่ชายน้องไก่ยังพาไปบ้านร้างอยู่ข้างบ้านที่สองคนพี่น้องมักจะชวนกันไปนอนเล่นด้วยนะครับ
แล้วก็จะชอบไปเล่นที่กระต๊อบในไร่มันสำปะหลังห่างจากบ้านที่น้องไก่อยู่กับปู่
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่ฮะก็พาเจ้าหน้าที่ไปดู
ว่าผมเนี่ยเคยไปกับน้องชายเนี่ยเคยไปตรงไหนตรงไหนบ้าง
พาไปดูจุดต่างนะครับ
ส่วนใหญ่ออกไปตรงไหนลูก ไปเล่นน้ำ เล่น

พี่ชายวัยเก้าขวบบอกว่าน้องไก่น้องชายวัยเจ็ดขวบ
ผมเจอครั้งสุดท้ายเนี่ยถ้านับตามตามคืนนะ
ก็คือค่ำวันพฤหัสค่ะ

แต่ว่าช่วงพระรหัสมาถึงศุกร์เนี่ยตรงนี้ไม่เห็นแล้ว
ก็ปู่มารู้ตัวอีกทีก็คือวันศุกร์สามสิบเมษา

ซึ่งวันนั้นเนี่ยตอนที่เจอน้องชายตอนค่ำเนี่ย
ก็เห็นน้องชายเอาเหล็กขันล้อรถ

หน่วยกู้ภัยจุดป่าพุษานะครับ
ไปเจอศพน้องไก่ฮะ
นี่ฮะ นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ในคลองหนองจอกท้าย
บ้าน ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงสายสายวันนี้ครับ
ชาวบ้านพอรู้ว่าเจ้าหน้าที่เจอน้องไก่แล้วก็มาดูกัน บางคนก็บอกว่าเออเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
เห็นน้องเดินเล่นอยู่คนเดียว ยังไล่ให้กลับบ้านอยู่เลย
เพราะเป็นห่วงนะครับมีคนนึงบอกเดี๋ยวไปส่งไหม
แต่น้องไก่บอกไม่เป็นไรผมกลับเองได้ บางคนก็บอกว่าเจอน้องไก่บ่อย
เวลาเจอกันก็จะมาขอเงินกินขนมอยู่บ่อย ญาติญาติของน้องไก่พอรู้ข่าวก็มาที่จุดที่เจอศพ
บางคนก็บอกว่าโอ้โหนี่เป็นไปตามคำทำนายของร่างทรงเจ้าพ่อเสือเลยนะ
คือคืนวันที่เขาหากันเมื่อคืนนี้ มีญาติเขาไปหาร่างทรงเจ้าพ่อเสือ
เป็นต้นไป ทำเอาญาติกับชาวบ้านนี่ประหลาดใจเพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริง

พ่อของน้องไก่ หลังจาก รู้ว่าเจ้าหน้าที่เจอศพลูกชายแล้วนะครับ
ได้นำกระทงพร้อมกับทูบเทียนดอกไม้ มาลอยน้ำตามความเชื่อ นี่ฮะ
ว่าเป็นพิธีตัดกรรมส่งดวงวิญญาณของลูกชายให้ไปสู่สุขติ
แล้วนี่เอาค้องมาตี เพื่อเรียกวิญญาณลูกชายกลับบ้าน
นี่เป็นความเชื่อของคนในท้องถิ่นนะฮะ
เจอศพนะฮะวันนี้สุดท้ายเด็กไปจมน้ำเสียชีวิตอยู่

ไล่เลี่ยกับที่เนี่ยไปทำพิธีแล้วเขาก็บอกเวลามา
คือเวลาไล่เลี่ยกันมาก ไปหาร่างทรงเมื่อคืน
ใช่ บอกสิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปจะเจอศพน้องไก่
แล้วสิบเอ็ดโมงกว่าก็เจอศพน้องไก่จริง
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ต้องนำศพน้องไก่ไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับ
ตามขั้นตอนอย่างละเอียดว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
มันจะมีสภาพของการถูกทำลงทำร้ายอะไรหรือเปล่า
เบื้องต้นนะครับที่ส่งศพเด็กไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลคลองลานนะครับท่านผู้ชมครับ
แพทย์ สันนิษฐานชนะสูตรเบื้องต้นลงความเห็นว่า
น้องไก่เสียชีวิต เนื่องจากมีน้ำในปอดจำนวนมาก
คาดว่าจมน้ำส่วนสภาพศพไม่มีบาดแผลอย่างอื่นนะครับ
เลยคาดว่าเด็กอาจจะเดินพลัดแล้วตกลงคลองขณะที่ออกมาวิ่งเล่น
ทางญาติเองไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้มอบศพของเด็กให้
กับญาติเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวงานศพของน้องวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีภาพให้ดู ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป แต่เราไปตามหาหญิงสูงวัยที่พี่ชาย
ของน้องไก่เล่าให้ฟังเอาไว้ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ที่เด็กบอก
ว่า วันนั้นค่ำวันก่อน มากินเหล้ากับปู่ที่บ้าน แล้วน้องไก่
เนี่ยเอาเหล็ก ที่ใช้ขันน็อตล้อรถเนี่ยไปตีก้นผู้หญิงคนนี้
เธอบอกว่าวันนั้นจะไปขอมะม่วง แต่ไม่มีก็เลยกลับ แล้วปู่
ของน้องไก่เนี่ยเขาเรียกบอกให้อยู่ก่อนช่วยนวดให้หน่อยเขา
น่าจะเป็นหมอนวดหมอไทยอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับแต่เธอ
บอกไม่เอาละปฏิเสธไปไม่ได้นวดให้ ก็เรื่องที่เด็กมาตีก้น
อะไรเนี่ยเธอบอกว่าเป็นการแห่กันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะ ค่ะ
ปกติน้องไก่เนี่ยเป็นเด็กค่อนข้างสนหน่อย เป็นเด็กร่า
เริงก็เป็นการหยอกล้อกันอะไรแบบเนี้ย ค่ะ แต่เจอแค่วันนั้นจริงจริง
แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่น้องไก่หายไป

ก็เป็นว่าวันนั้นน้องไก่ก็เลยวิ่งวิ่งเล่นออกไปนอกบ้านอะ

วันก็เลยมารู้อีกทีก็หลานหายไปวันหนึ่งคืนนึงแล้ว
ท่านผู้ชมครับ ที่ชาวบ้านญาติญาติเนี่ย
เมื่อคืนนี้ตอนที่หากันอยู่ไปหาร่างทรง ค่ะ
แล้วร่างทรงบอกว่า เนี่ยวันนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยไม่น่าจะหลังสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงไปแล้วจะเจอศพเด็ก
ร่างทรงเจ้าพ่อเสือนะครับเป็นร่างทรงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคลองลานให้ความเคารพนับถือมาก
นี่เป็นภาพนะครับเมื่อคืนนี้นะครับได้เข้าส่งแล้วก็ทำนายว่าวันนี้เช้าวันนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงเช้า
ให้มาทำพิธีขอขมาแม่คงคาเพื่อเปิดทางให้เจอศพเด็ก ค่ะ
แล้วเวลาสิบเอ็ดนาฬิกากว่าเนี่ยไปเจอศพน้องไก่จริงนะครับเสียชีวิตจมน้ำอยู่ในคลองนะครับ
นี่ฮะ คือเสียงเสียง จะดังไกลมา ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นในมุมของความเชื่อนะคะ เนื่องด้วยช่วงเวลาในการพบศพของน้องไก่เนี่ย ครับ
มันก็ไปตรงกับที่ร่างทรงบอกว่าหลังสิบเอ็ดนาฬิกาก็จะเจอร่างของน้องไก่
วันนี้เนี่ยค่ะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ที่วัดคลองลานที่กำแพงเพชรนะคะก็เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา
ให้กับน้องไก่นะคะคืนนี้สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
ทีนี้คุณระวีการได้คุยกับคุณปู่ก็คือนายประยูนนะคะ
คุณปู่ที่อยู่กับน้องไก่สองคนที่บ้านคุณปู่คนนี้ที่ชาวบ้านตั้งคำถามว่า
โอ้โหคุณปู่น้องไก่หายตัวไปตั้งแต่ช่วงสายยี่สิบเก้าเมษายน
ปู่ปล่อยหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนถึงจะไปแจ้งตำรวจ
แล้วปู่เนี่ยสภาพที่เห็นก็คือเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ปู่บอกว่าปู่ขอชี้แจงหน่อยคือปู่เนี่ยขอชี้แจงทางน้ำตา
ปู่บอกว่าปู่ไม่ได้ทิ้งหลานนะปู่รักน้องไก่มาก
คือนอนด้วยกันทุกคืนปู่บอกนอนกอดกันทุกคืน
รักหลานคนนี้มากเลี้ยงมาตั้งแต่อายุแค่แบบเดือนนึงอะค่ะ
เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยเขาแยกทางกัน
ก็อยู่ด้วยกันกับน้องไก่เนี่ยปู่หลานสองคนเนี่ยรักมากจริง
ปู่ยืนยันว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ คือทันทีที่หลานหายออกไปจากบ้าน
ปู่ไม่ได้นิ่งเฉยปู่ไม่ได้เมาไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ตามหา
ปู่บอกว่าปู่ตามหานะคะปู่รีบตามหา
แต่ตอนนั้นน่ะก็คิดว่าหลานก็คงไปไหนไม่ไกล แป๊บเดียวเดี๋ยวก็คงมีคนไปเจอ
หรือไม่ก็เดี๋ยวกลับมาบ้านแต่สภาพเนี้ยภาพที่เห็นว่าปู่เมาหนัก
กางเกงหลุดแบบเนี้ยลงไปกองกับพื้นแบบเนี้ยครับปู่บอกว่าอันนี้มันคือภาพ
วันที่สองหลังจากหลานหายตัวไปแล้วหาหลานไม่เจอ
ปู่เลยเครียดดื่มเหล้าเพราะว่าตรอมใจเสียใจปู่บอกแบบนี้
ครับ ปู่คิดในใจว่าหลานจะรอดไหมหลานจะรอดไหมหลานไม่รอดแล้วแน่เลย
ก็เลยดื่มเหล้าจนเห็นสภาพนี้ที่พูดไม่รู้เรื่อง
กางเกงหล่นลงไปกองกับพื้นปู่ก็เลยบอกว่าถ้าถามว่าหลานกับเหล้า
ปู่จะเลือกอะไรปู่เลือกหลานแน่ อยากให้หลานไปสบายไม่ต้องห่วงปู่
อยากบอกหลานว่าปู่เสียใจมากนะคะส่วนใครที่มองว่าปู่ดูแลหลานไม่ดี
ปู่บอกว่าขอยืนยันว่าปู่รักหลานคนนี้มาก
ขอยืนยันว่าปู่ดูแลหลานคนนี้มาอย่างดีที่สุด
ให้เลือกหลานกับเหล้ารักอะไรมากกว่า รักหลานสิแล้วก็
ทำไมปล่อยหลานออกไปเดินอะไร
โอ้โห ผมตามเลย ผมตามจี้เลยแหละ
ถ้าวันนั้นไม่ได้เมาเลยเพราะเมื่อวาน
เมื่อวานก่อนไม่ได้เมาเลยเพราะเมื่อวานเนี่ย
เราทำใจไม่ได้ นะเราก็ร้องไห้ด้วยอะไรด้วยทำใจไม่ได้
ก็เก่ง เอาไหมตอนนี้หรือปกติ

นิดนึง นิดหน่อย
ก็มันสั่นหมดแล้วอะ
มันจะเป็นลมเข้าไม่ได้กินไง
ก็คิดว่าจมน้ำเอง

ให้เราจะไปเอากองพิสูจน์กองอะไร
เราก็ไม่มีเงินมีทอง
ยังติดใจไหมตอนนี้ ไม่ติดใจตาย ปู่อยากบอกอะไรหลานเป็นครั้งสุดท้ายไหมอะเขาไปอายุสั้นแบบเนี้ย ก็อยากจะไปให้มันต้องของปู่ ปู่ก็ยืนยัน

ดูแลหลานอย่างดีที่สุดรีบออกตามหาตั้งแต่หลานหายไปจากบ้านแล้วก็ตอนนี้ก็นั่งดูรูปหลานไปน้ำ
ตาไหลไปศพน้องไก่จะประกอบพิธี
ศาสนาสามคืนนะคะชาปนกิจในวันจันทร์ค่ะ